ทีนี้มาดูกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้าประเด็นพิพาทระหว่างหมวดจรูนกับครูปรีชามันก็มีนะคะ
มีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่สองเรื่องนี้มันเชื่อมเป็นเรื่องเดียวกัน

คือวันนี้เนี่ยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมได้พาป้าจรูนไปแจ้งความ
ป้าจรูนนะ อันนี้ไม่ใช่หมวดจรูนนะอันนี้ป้าจรูน ใช่ค่ะ ป้าจรูนงั้นเรียกเป็นป้าติ๋วแล้วกันนะจะได้ไม่งงป้าติ๋วชื่อเล่นป้าติ๋ว

พาป้าติ๋วไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามค่ะ ให้เอาผิดกับป้าติ้นและป้าเล็ก อืม ครับ
เพราะว่าทั้งสองคนนี้ไปแจ้งความเท็จ
นางวิไลพรรัตนติสร้อยหรือป้าเล็ก
ไปแจ้งความข้อหากลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จค่ะ ครับ
ติ๋วหรือป้าจรูนให้การแบบนี้
บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับป้าติ้น

ทีนี้ป้าติ้นไปแจ้งความ

เจ็ดแปดห้า ห้าคู่ สามสิบล้านบาท งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่าถูกป้าติ๋ว ยักยอกลอตเตอรี่ไป ครับ อ่า อื
แต่สุดท้ายเรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า พนักงานสอบสวนเขาสั่งไม่ฟ้องนะคะ
เพราะว่ามันมีพยานที่เป็นคนขายลอตเตอรี่มาสารภาพ ว่าป้าติ้นเนี่ยไปจ้างล้านหนึ่ง ว่า
จ้างล้านหนึ่งเหรอ จ้างล้านหนึ่งเลยให้เป็นพยานให้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบที่กองสลากด้วยไงคะว่ามีคนไปขึ้นรางวัลหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ไม่มีเงินไม่มีคนไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งเลยอะค่ะ
เรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนที่สพดงเย็นจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ป้าติ้นไปแจ้งความเนี่ยเขาก็เลยสั่งไม่ฟ้องป้าติ๋วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปฟังเรื่องนี้จากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนางเรวดีหาแก้วกับนางวิไลพรรัตนติสร้อยนะครับร่วมกันกุเรื่องขึ้นมาว่านะครับ ถูกลอตเตอรี่ หุ้นกับเพื่อนถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านที่สน.ประเวศนะครับ พอปี หกสิบ ในวันที่หนึ่งเมษายนเช่นเดียวกัน
ก็มากุเรื่องว่าไปไปทำบุญกับป้าจรูนที่คำชโนธพื้นที่สพดงเย็น
แล้วก็หุ้นถูกหวยสามสิบล้านเหมือนกันอีกในวันเดียวกันแต่คนละปี
ลักษณะคือจะชักชวนให้ไปทำบุญแล้วก็อ้างว่ามีการหุ้นกันซื้อลอตเตอรี่
เนี่ยค่ะป้าติ๋วหรือป้าจรูนก็เล่าว่าเคยถูกป้าติ้นข่มขู่ด้วยนะคะ
เอาทหารมาดักหน้าบ้านแถวแถวรามคำแหงเพื่อมาขอดูลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยเป็นทหารจริงนะจากแถวดอนเมืองส่วนตัวก็เชื่อว่า
ติ้นจะหลอกเอาเงินเพื่อเอาเงินมาชำระหนี้จากการพนันนะคะ
ก็เลยมาแจ้งความเพราะกลัวไม่อยากจะให้ไปซ้ำรอย
เหมือนกับกรณีของป้าดา ป้าดาก็เคยถูกป้าติ้นสร้างหลักฐานเท็จ
จนติดคุกไปแล้วแต่ได้รับการประกันตัวออกมาค่ะ ถ้าไม่มาข่มขู่ป้า
แล้วจะจะมาทำไมถ้าไม่ใส่ใส่ชุดธรรมดามาไม่ได้เหรอต้องใส่ชุดทหารมาเขาต้องการข่มขู่เอาเงินป้าเพราะป้ารู้ว่าเขาเป็นหนี้เป็นสินเยอะติดการพนันผู้หญิงคนนี้ เนี่ยเพราะว่าย้อนกลับไปปี สองพัน
ป้าติ้นก็เคยไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับป้าดาหรือนางสุดารัตน์น้อยนิด
ว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งนะสามสิบล้านบาท

แต่ถูกป้าดาเนี่ยเชิดลอตเตอรี่หายไปแล้วก็เอาไปขึ้นเงิน
สุดท้ายพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไม่มีใครเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งนะคะ
แล้วป้าติ้นก็อ้างว่าลอตเตอรี่เนี่ยเขาเซ็นชื่อสลักหลังเอาไว้ด้วย
พอไปตรวจสอบลอตเตอรี่ก็ไม่มีลายเซ็นไม่มีรอยขีดขวนอะไรเลย
ป้าดาเนี่ยก็ต้องประกันตัวออกมาค่ะ
ติดคุกแต่ได้รับการประกันตัวออกมา
อัจฉริยะก็เลยบอกว่าเอาดูสิเรื่องมันจะมาซ้ำกันแบบนี้ได้ยังไง
อ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านสองงวดสองปีซ้อนแบบนี้มันมีเหรอ
งวดหนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากับงวดหนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย

จะข่มขู่เพื่อนเพื่อให้เพื่อน งงจ่ายเงินให้ตัวเองอะไรแบบนี้นะ ยอมจ่าย